นับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคาร
กรุงเทพปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจ เสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุดจุดจุด
นะครับก็มีการพัฒนาที่ดีมากนะครับร้องด้วยความมั่นใจมากนะครับร้องชัด
เสียงดังฟังชัดทีเดียว
นะครับ เพียรจ๋าอะไรอะมันคืออะไรตรงนี้มันคืออะไรเอาสลัดสลัด มันสั่นค่ะ สั่นสั่น
สลัดหน่อยตื่นเต้นเห็นแล้ว
ถ้าเพลงนี้ได้เนี่ยสวยงามอร่ามตาเลยนะฮะ
ได้สี่หมื่นและตัวช่วยยังอยู่ในมืออีกสามตัว
แล้วเหลืออีกแค่สองเพลงตามเป้า
ครับไม่น่าจะพลาดตอนนี้ภาพบ้านในฝันมันมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วเสามาแล้ว ดีเนอะป้าเพียนเนอะ ค่ะ
เอาล่ะมา เราจะได้รีบทำให้คุณเพียรสมหวังสักทีนะครับ จ้ะ
มาถึงเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเพียรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้
เชียร์ยายได้ไอ เชียร์ได้

เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่นบาท
คุณเพียร ร้อง
คุณเพียร คุณร้องได้ครับ
โอ๊ยจากสาวขี้อาย
เดี๋ยวขอถามถามหลานนิดนึง
ไอซ์เคยเห็นยายเป็นแบบนี้ไหม?

จากสาวขี้อายนะแต่ความมันดีใจมันล้นออกมาจริงๆอะค่ะจะไม่ให้ดีใจได้ยังไง
นี่คือเงินก้อนแรกในชีวิตเลยนะคุณผู้ชมที่ได้แล้วเยอะจริงๆได้ด้วยความสามารถตัวเอง
ได้แล้วค่ะตอนนี้ สี่หมื่น บาท สี่หมื่นบาทครับ
บาทจากการร้องเพลงนี้ครับขอจองในใจตั๊กกะแตนชนระดานะครับ
ตั้งแต่ครั้งที่แล้วมาถึงตรงนี้นะ คุยกันมาตั้งนานเราไม่เคยเห็นยิ้มเต็มหน้าได้อย่างนี้เลย
เศร้าตลอดอะค่ะคุณ ไหนยิ้มให้ดูแบบตะกี้อีกทีนะ

ก็นั่นแหละค่ะตามที่ฝันไว้นะคะ
ซื้อเสาทีแรกเลยสั่งเสาเลยค่ะ อ่าค่ะต่อมาคือนั้นอะ จ้ะห้องน้ำ
ตอนนี้ได้แล้วเสาบ้านห้องน้ำทุนการศึกษาของหลาน
ใช่ค่ะ ก็คงจะเหลือสักหมื่นนะไว้ทุนการศึกษาของหลานจ้ะ
หน้าสี่หมื่นตอนนี้นะทำบ้านสักสามหมื่นตอนนี้อีกหมื่นนึงเป็นของไอซ์ ค่ะ
โอ้ไอยายรักไอซ์มากนะเนี่ยสี่หมื่นตอนนี้ยังไม่เป็นของยายเลย
ห้องน้ำก็ของไอซ์บ้านก็ด้วยกันเงินอีกหมื่นนึงเป็นของไอซ์
อยากขอบคุณยายไหม อยากค่ะ
ยายบอกว่า มาหายายหน่อย เออมาเดินมาเดินมาสิไอ้เดินมา
อยากฟังใกล้กอดยายสักทีนึงไอ้ มองยายเลยลูกมองยายนะ
สุดที่รักเนี่ยค่ะ รักเขามากค่ะ
อะป้าเพียรฟังที่หลานจะพูดนะ
ไอขอขอบคุณยายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ

หน้าตาแบบสาวใต้เลยนะฮะ
ขนตางอนตาคมทีเดียวได้คุณพ่อมาเยอะ

เพียนครั้งที่แล้วที่คุยกันนะ
ชีวิตป้าก็เดิมทีก่อนเจอลุงก็มาทำงานรับจ้าง นะ ใช่ค่ะ
มาเจอลุง ก็พากันไปอยู่ใต้บ้านก็ไม่มีไปนอนกันในเรือ
ไม่ใช่เรือสำราญนะเป็นเรือแจว
คุณผู้ชมถ้าเคยชมละครนะฮะจำเลยรักคล้ายเลย
ในหัวนะฮะชีวิตลำบากนอนเรือนอนเรือจริงนะครับ

แล้วไปอยู่ช่วงใหม่จะกลับก็ไม่ได้เอาเขาไปลอยไว้อยู่ในทะเล
มันเป็นเพราะความรักหรือเปล่าป้าเพียร ใช่ค่ะมีส่วน

ก็ไม่ค่อยบ่อยแล้วค่ะแก่แล้ว
บอกรักครั้งแรกใครเป็นคนบอกใครก่อน

ใช่ไหมไปบอกรักป้าที่ไหนคะ
บอกรักนี่ ครั้งแรกบนรถไฟ ครั้งแรกนะ
ตอนที่ลงไปใต้ด้วยกันครั้งแรก ใช่
แล้วก็ไปบอกรักเขาตอนนั้นบรรยากาศมันเป็นใจยังไง
บรรยากาศนี้ไม่ต้องพูดถึง
ผมผมนี่ยืนทิ้งเนี่ยยืนทิ้งแบบนี้

ไม่มีที่นั่ง อ่าช่วงปีใหม่

นั่งบนขาเลยไม่ใช่บนตักบนขา
ก็ผมทิ้งอยู่อย่างนี้ ความรักอะ ไม่ไม่ อ่า
จากหัวลำโพงนั่งตั้งแต่หัวลำโพงเลยไหม

ก่อนระหว่างทางบอกรักตรงที่ไหน
ระหว่างหัวลำโพงไปจนถึงมาบอมฤตเนี่ยบอกจังหวัดไหน

โรแมนติกมากไม่มีคนสักคน

คือว่าเรารักเขาจริงๆอะ นะฮะ ค่ะ

จากหัวลำโพงไปจนถึงชุมพร

ออกไป สี่โมง
โมงเย็นนะคะถึงเที่ยงคืนอยู่บนขาตลอดเลยไหม

ถ้าว่าพอว่า ขามันแน่มันแน่ใช่ไหม

เราต้องเอามือเนี่ยต้องเอามือประคองกอดเขาไว้อย่างนี้
กอดด้วยกลัวมันจะตกไปอย่างนี้ ของใหม่แบบนั้น นี่คือ ของใหม่ อะเอาผ้าปิดจมูกไว้ไม่คุยด้วยแล้ว นั่นคือ
ความรักของลุงของลุงเชษที่บอกกับป้าเพียนครั้งแรกเลยนั่นคือบนรถไฟและของป้า
ผ่านเวลาไปนานเท่าไหร่ป้าเพียรถึงได้บอกรักลุงอ่า ปีหนึ่งถึงได้บอกรักลุงบอกรักกันที่ไหนป้าเพียร ก็บอกรักปีนึงค่ะ อ๋อที่บ้านนะคะป่ากงกลางนั่นแหละ ค่ะ จ้ะ ลุงแกถามไหมว่ารักแกไหมหรือว่าอยู่ดีๆป้าก็บอก ก็บอกรักเขานะบอกบอกเองค่ะบอกเอง ก็บอกฉัน พูดยังไงคะวันนั้น
รักคุณนะคุณพามาก็ไม่ทอดทิ้งฉันถึงจะอยู่แบบลำบากก็จะทนอยู่ด้วยค่ะ คือเขาไม่ไม่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะกินหมากกินหมาก ค่ะ ค่ะ มนรักสารยาจนมาถึงมนรักกงกลาง ป้าเพียร อยู่ด้วยกันเนี่ยความลำบากที่พูดถึงเนี่ยลำบากขนาดไหน โอ้ยลำบากมากค่ะคุณเป๊กกี้น้ำก็ต้องไปวิ่งเอาเรือ
เนี่ยไปที่เกาะเวียงนู่นค่ะ แล้วป้าเอาเรือแจวเนี่ยเหรอไปลอยกันอยู่กลางทะเลเหรอ ค่ะค่ะไปเขาแจวเร็วค่ะ
เรือแจวนี่มีหลังคาไหม ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
สมัยไปอยู่ด้วยกันแรกเป็นอยู่อย่างนั้นกี่ปีป้าเพียน
ก็อยู่ปีกว่าๆนะคะถึงจะได้มีกระตังมา มาเออมาปลูกบ้านอยู่

ก็ก็นั่นแหละค่ะ ทำบุญเรือ
อ่าค่ะ มันมีเตาอยู่ลูกอะค่ะ มีเตามีไม้ฟืนไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย
พอทำเสร็จแล้วก็ดับ จริงค่ะ ชีวิตชาวเกาะเลย

อุ้ยแล้วคนไม่ เคยอยู่ ทะเลเลยอะแล้วไปอยู่ อย่างนั้นน่ะพอทำ เสร็จแล้วก็ ใช่ค่ะ
เวียนหัวหน้าดูเลยค่ะวันทีแรกอะเวียนหัวเมา
ผ่านอะไรกันมาเยอะเลยวันนี้อยากจะบอกอะไรลุงบ้าง
ก็อยากจะบอกว่าเราจะไม่ทิ้งกันแล้วล่ะค่ะ
จนมาจนป่านนี้แล้วตายไปข้างนึงอะค่ะ รักเขามากค่ะ

นี้ลุงเชษเมื่อกี้นี้ได้ยินป้าพูดแล้วลุงรู้สึกยังไง?
ช่วงนี้นะเวลานี้เปรียบเหมือนแม่อีกคน
เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้
ถ้าขาดเขานี่ แย่บอกได้คำเดียวว่าแย่

เรารักนะเรารักมาก

น่าจะรู้แล้วไม่ต้องนี้มองตาก็น่าจะรู้
แต่ว่าบอกให้คนที่นี่ก็ ได้รู้กันทุกคน
รักจริงๆถ้าไม่รักก็ไม่เอา
เดินไปกอดกันทีนึงไปป้าเพียรไป

ป้าเพียรลองนั่งขาแบบวันที่นั่งรถไฟวันนั้นสิ มีคนนั่ง
ผมพิงแล้ว แบบว่ายืนพิงอะพอยืนพิงพอหน้า
ลุงไหนก็นั่งแล้วนึกถึงบรรยากาศบนรถไฟนะ
ไหนลองกระซิบคำว่ารักแบบบนรถไฟวันนั้น
เรารักสูงมากเลย อ้าว
มาแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ได้แต่สิ่งดีๆไปเงินก็ได้ความรู้สึกก็ได้
ได้พูดความในใจกันด้วย แต่เกมยังไม่จบค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันต่อ
ตอนนี้เกินครึ่งทางแล้วค่ะคุณป่า
ก็คิดว่า ก็คงจะ มีกันและกันต่อไปแต่ต้องมีบ้านด้วยนะฮะที่สำคัญ
เพราะฉะนั้นเรามาทำบ้านให้มันสำเร็จกันต่อ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับ ก็เพลงนี้ หกหมื่น บาทครับ
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท จ้ะ

แล้วเป็นไงครับร้องไหวไหม

ไม่ค่อยแน่ใจนี่แสดงว่า ไม่มั่นใจด้วย นะครับ

กรณีแรกคือหยุดเล่นและกรณีที่สองคืออาศัยตัวช่วย
หยุดตอนนี้ก็ได้สี่หมื่นบาท
ตัวช่วยของคุณเพียรเนี่ยยังเหลือให้ใช้อยู่ครบเลยนะครับสามตัวช่วย
ในหกตัวช่วยทั้งหมดมีสองตัวช่วยที่แน่เลยก็คือข้ามเพลงนี้ไปเลยกับได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าต้องการหกหมื่นต้องบอกว่าสู้แต่ถ้าไม่ไหว ก็บอกว่าหยุดก็รับสี่หมื่นนะครับ
เพราะว่าจากเพลงนี้แล้วอีกเพลงเดียวก็จะได้ตามเป้าแปด
เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจให้ดี
ตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเพียรครับตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ
ซู ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ค่ะ เอาละครับ แผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แผ่นไหนครับ
สามครับ มาดูครับ

มาเลยบางกรวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำลูกกา คง แนงนายเมืองนนท์สินะ อยู่ลำลูกกาก็เลยไม่มาบางกรวย ไป เป็นหนุ่มปทุมธานี เงิน
ดีขายที่ดินรวย พอรวยพี่คงมีแฟนสวยทิ้งทางบางกรวย ให้คอยโศกา เธอ ย้ายไป

สาวเมืองนนท์ต้อง
ทนบนหา อยากหิว
ดพุทราไป

จะทำ วันไหน

บางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำยัง

ประจำไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา